ไปอีกสักที่กินกันให้เต็มคราบและได้ชมบรรยากาศที่สวยงามกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ
พาไปที่อุทัยธานี บางคนมักจะขับผ่าน ไม่ได้แวะเที่ยว แนะนำให้แวะไปเที่ยวบ้างที่อุทัยธานีครับ จ้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวณทองย่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวณทองย่อน
แต่ให้ดูก๋วยเตี๋ยวก่อนก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้มจ้นน่ากินน่าทาน
ร้านนี้อยู่ที่หมู่สามบ้านชายเขาตำบลทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
มีหมดอะน้ำตกนี่ทีเด็ด นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
อันนี้จะเป็นแบบน่องไก่แบบพอดีคำนะ เขาตุ๋นเขาตุ๋นมาพอดีเดี๋ยวคุณดูในภาพรสชาติน่าจะอร่อย แต่
นี่ประมาณอย่างนี้ เออ กำลังพอดี ฉันชอบน่องแบบนี้นะ มันดูแบบกำลังกิน คือพอมันใหญ่ไปแล้วมันรู้สึกอุ้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะปีกบนหรือปีกล่างผมไม่แน่ใจปีกกลาง
กลางใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันไอ้ตรงปีกที่มันเป็นคล้ายน่องไก่นั่นแหละ
เออไม่รู้แล้วไม่มั่นใจแล้ว
คุณหะไทยนัทพรมนาคเจ้าของร้านเผยว่าร้านนี้เปิดมาสี่ปีแล้วนะ
ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่เขามาแวะเที่ยวชม หุบเขาก็คือ หุบป่าตาด
ก็คือเป็นหุบเขาป่าตาดนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

ผมก็ไม่เคยได้ยินนะที่จังหวัดอุทัยธานีใครเคยไปบอกหน่อย
บรรยากาศดี บรรยากาศรอบๆที่เป็นเขาเป็นป่าเป็นธรรมชาติที่อุทัยธานีเนี่ยก็สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมนะ
อะคุณผู้ชมมาที่นี่เขาบอกว่านอกจากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเขายังสร้างที่พัก อารมณ์คล้ายๆโดมเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาไว้รอนักท่องเที่ยวนั่นหมายความว่าคุณไปที่นี่คุณกินก๋วยเตี๋ยวและถ้าคุณยังไม่มีที่พักคุณพักกับเขาได้เลยนะ
แล้วคุณเปิดมาเปิดประตูมาตอนเช้าคุณจะได้เจอกับอะไรผมเชื่อว่าจะได้เจอกับพวกหมอกเมฆหมอกอารมณ์คล้ายๆเหมือนว่าเป็นเย็นๆอะ
บรรยากาศเย็นกับเทือกเขาลักษณะแบบนี้
ถ้าเป็นตอนเย็นผมแนะนำนะถ้าร้านนี้เขามีนะ แนะนำให้สั่งด้วยหมูกระทะ ทานตอนเย็นกับบรรยากาศ ที่แบบโอ้คือ โอ้โห ใช่อุ้ย

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะลองไปสอบถามกันดูนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวเขามีเมนูอะไรบ้าง
ไปถึงที่พักเขาคิดราคายังไงในช่วงนี้ครับ